เรื่องวุ่นของวัยรุ่นคลองเจ็ดบางคนนะคะมีวัยรุ่นตีกันที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ปฐุมธานีเขาบอกว่าสาเหตุมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นสองกลุ่มที่เขาไปเล่นฟุตบอลกัน ครับ
ฟุตบอลอะแพ้แต่คนไม่ยอมแพ้เหมือนกับฝ่ายที่แพ้มาหาเรื่องทะเลาะเขา
เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่นะคะไล่ตีกันแบบนี้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวอำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
คนที่เขาโพสต์เขาบอกว่าผมมาทำงานแต่นึกว่าอยู่ในสงคราม
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะว่าเนี่ยรถเขาก็วิ่งไป
วัยรุ่นก็ไล่ตีกันไปไม่สนใจ

ทางเท้าขนาดใหญ่ริมคลองรังสิตประยูนศักดิ์
ก็เย็นค่ำจะมีคนเยอะล่ะค่ะไปนั่งกินอาหารอะไรกันแถวนั้น
ก็จะมีทั้งวัยทำงานทั้งวัยรุ่นนะคะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของด้วย
แต่จริงแล้วเขาก็จะเลิกขายกันตั้งแต่สามทุ่ม
ตำรวจสายตรวจสพธัญบุรีก็มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุเหมือนกัน
เราก็เลยไปถามรอปภหมู่บ้านเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงสองทุ่มอะ
วัยรุ่นมานั่งดื่มเหล้ากันสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งอยู่บนสะพานข้ามคลองประมาณสักสี่ห้าคนได้
อีกกลุ่มอยู่บนทางเท้าริมคลองสี่คน
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเริ่มจากวัยรุ่นสองคนที่อยู่บนสะพาน
เดินลงมามาคุยกับกลุ่มที่อยู่บนทางเท้าริมคลอง
คุยเสร็จเดินกลับขึ้นไปบนสะพาน
สักพักวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาสมทบกับกลุ่มที่อยู่บนสะพานอีกสักห้าหกคน
คนเยอะแล้วทีนี้เยอะกว่ากลุ่มที่อยู่ริมทางเท้าแล้วทีนี้
พอกลุ่มบนสะพานคนเยอะปุ๊บวิ่งลงมาเลยค่ะ
วิ่งลงมาปลาขวดใส่แล้วก็เข้าไปทำร้ายวัยรุ่นที่นั่งอยู่บนทางเท้า
บางคนก็สู้บางคนก็หนีสู้ไม่ไหวก็วิ่งหนี
แต่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์และรอปภหมู่บ้านเขาให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ
บอกว่าเขาได้คุยกับกลุ่มที่โดนไล่ตี
เขาบอกว่าสาเหตุก็คือเขาไปเล่นฟุตบอลแข่งฟุตบอลกัน
แล้วพวกที่แพ้มาไล่ตีเขา
เหมือนกับฟุตบอลจบแต่คนไม่จบ
หลังจากที่สอบถามคนที่ถูกไล่นะพี่เขาบอกว่าเธอไปเล่น
บอลกันมาแล้วทีนี้พอแพ้ พอแพ้ปุ๊บแล้วเหมือนฝั่งคนแพ้ไม่พอใจพี่แบบเหมือน
ยังดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าขายของมาเกือบสองปี

ตำรวจก็จะมาคอยตรวจตราอยู่เป็นประจำ
ถ้าตำรวจเห็นใครมานั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ก็จะเข้าไปเตือนเลยเพราะเขาไม่ให้ไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันตรงนั้น
แต่เนี่ยวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันแล้วก็ตีกัน
ถ้าเกิดสาเหตุมันเป็นแบบที่พี่รอปภบอกจริงเล่นฟุตบอลแพ้แล้วแบบ
มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะกีฬาต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเนาะ
มาทำแบบนี้กันก็ไม่เหมาะสมนะคะ

ไม่แน่ใจจริงถ้าพอได้ข้อมูลมาเท่านี้ คือเด็ก
คือเด็กเนี่ยผมก็แข่งฟุตบอลกับคนอื่นจับกลุ่มแข่งอะไรกันบ่อย

มันไม่ได้เป็นแค่สกอร์ฟุตบอลแล้วแข่งแล้วเลิกกันกลับบ้านนะ

มีพนงพนันมีเดิมพันธุ์อะไรกันหรือเปล่า
พอฝั่งนี้แพ้ก็ไม่พอใจอะไร

ไม่แน่ใจแต่เรื่องของการดื่มเหล้าดื่มเบียร์อันนี้
อาจจะมีส่วนว่าพอเล่นกีฬาเสร็จแข่งฟุตบอลเสร็จ
ดื่มเหล้าดื่มเบียร์แล้วเมาอะอารมณ์มันก็ไม่รู้อีท่าไหนแล้วตอนนั้น เผลอๆพวกนี้ไล่ตีกันก็ไม่ใช่นักบอลหรอกเป็นพวกกองเชียร์